วิ่งไปถึงภาคเหนือแล้วที่จังหวัดตากนะโอ้ย
เขาบอกว่าเมื่อเช้าตรู่วิ่งไป สิบแปด องศานะครับ

ประชาชนก็ยังคงไปต้อนรับกันอย่างอบอุ่นนะครับ
และแน่นอนครับผู้สื่อข่าวของเราคุณพยุงศักดิ์การสมเกตยังคงวิ่งก่อติดคุณตูนกันอยู่ครับ
ลอดเส้นทางเลยทีเดียวครับ โดยการวิ่งเซตที่หนึ่งนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดตั้งแต่เวลาประมาณตีสามสามสิบนาที
จากลานพันธุมิตรจังหวัดกำแพงเพชรมุ่งหน้าถึงโรงพยาบาล
วังเจ้าจังหวัดตากด้วยระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร
ซึ่งเป็นระยะทางที่มีความไกลพอสมควรนะครับท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็น สิบแปด องศา
เป็นเขตรอยต่อของสองจังหวัดนะครับทำให้ตูนบอดี้แลมวิ่งทำความเร็วได้ดีขึ้น
และใช้เวลาวิ่งประมาณสามชั่วโมงเนื่องจากยังเป็นเวลาที่การจราจรบนถนน
ยังไม่มากนักทำให้การวิ่งของตูนบอดี้แลมถึงจุดพักจุดแรกตามที่กำหนดครับ
ท่ามกลางประชาชนชาวจังหวัดตากออกมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
จากนั้นได้เริ่มวิ่งในเซตที่สองต่อหลังจากการพักประมาณหนึ่งชั่วโมง
ถึงหมวดการทางหนองบัวใต้ด้วยระยะทาง สิบสามจุดเก้า กิโลเมตร
ตลอดเส้นทางนะครับมีประชาชนออกมาให้กำลังใจตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นกัน
และน้องวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดตาก
นำกลองมาตีเชียร์พร้อมร้องเพลงให้สู้
ทำให้พี่ตูนบอดี้แลมของพวกเขาต้องหยุดวิ่ง

สร้างความประทับใจให้กับน้องๆนักเรียนอย่างสนุกสนานครับ

มีเด็กแต่งตัวชุดชาวเขาตามแบบฉบับของภาคเหนือเป็นกลุ่มนะครับ
และประชาชนออกมารอให้กำลังใจตูนบอดี้แลมวิ่งถึงจังหวัดตาก
รู้สึกดีใจและตั้งใจอยากร่วมบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือเครื่องมือแพทย์

ในครั้งนี้พร้อมขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ส่งกำลังใจให้กับตูนบอดี้แลมวิ่งถึงจุดหมายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ตูนเขาแล้วก็มาร่วมทำบุญด้วย
แล้วก็รู้สึกดีใจที่พี่ตูนเขาแบบอุทิศตัวเอง
เพื่อแบบโรงพยาบาลแล้วก็ซื้อเครื่องมือแพทย์
ที่เราที่เราไม่สามารถที่ว่าจะไปบริจาคได้เราก็มาร่วมทำบุญกับเขา
ส่วนการวิ่งตลอดเส้นทางสองเซตของตูนบอดี้แลม
ยังคงมีสีหน้าที่สดใสและยิ้มแย้มตลอดเส้นทาง
ทักทายเด็กที่มายืนรออย่างอบอุ่น
และเป็นกันเองและการวิ่งเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
รวมระยะทางทั้งสองเซตตั้งแต่ช่วงเช้ามืดขนาดนี้

ถือว่าวิ่งเข้าจังหวัดตากเต็มตัวแล้วนะครับ
ซึ่งหากรวมระยะทางการวิ่งจากอำเภอเบตงจากจังหวัดยะลาตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อย
กิโลเมตรแล้วและมียอดบริจาคเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศ
ตอนนี้กว่า แปดร้อยสิบห้า ล้านบาทแล้วครับ
ครับและหลังจากนี้อีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จากการพักในจุดที่สองตูนบอดี้แลมก็จะออกวิ่งในเซตที่สาม
ก็มีระยะทางประมาณเกือบสิบสองกิโลเมตร
ถึงหมวดการทางหลวงที่หนึ่งของจังหวัดตากนะครับ